อย่างเนี่ยนะคะที่หลายๆคนก็จับตามองก็ คือโลงศพหรือว่า หีบบรรจุศพครับ ครับอืม
ซึ่งถือว่าเป็นบ้านหลังสุดท้ายของคุณตังโม
ทีนี้การทำใช้ระยะเวลาในการทำหนึ่งเดือน
โดยทางสุริยาหีบศพนะคะมีการเก็บข้อมูล
และทุกจุดบนหีบศพนี้ใส่รายละเอียดใส่ความหมาย
เกี่ยวข้องกับคุณตังโมทั้งหมดเลยนะคะ
ในช่วงจังหวะที่มีการนำหีบศพ
จากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
ขึ้นรถแล้วก็เดินทางมาถึงที่คริสตจักรเมทอดิส

ขออนุญาตให้คุณผู้ชมได้รับทราบถึงรายละเอียดของหีบศพกันหน่อยนะฮะ
ซึ่งหีบศพนี้คุณผู้ชมจะเห็นตั้งแต่แรกเลยนะคะ
เป็นลักษณะหีบบรรจุร่างรูปทรงหกเหลี่ยม
ความยาวสองร้อยสิบเซนติเมตร
กว้างหกสิบเซนติเมตรแล้วก็สูงห้าสิบห้าเซนติเมตร
ส่วนสีก็คือสีโอโรสแล้วก็เป็นสีขาว

ส่วนนี้คือขนาดของหีบบรรจุร่างของคุณแตงโมนะครับ
ส่วนวัสดุนะฮะวัสดุทำจากไม้
แกะสลักดอกกุหลาบแล้วก็ดอกทิวลิปกว่า หนึ่งพัน ดอกนะครับรอบหีบ
ก็สื่อถึงว่าดอกกุหลาบคือคนที่รักคุณแตงโม
แล้วก็สื่อถึงการอุ้มผลแตงโม

และนี่ก็คือดอกกุหลาบทั้งดอกไม้ทั้งสามชนิด
ดอกทิวลิปคือความรักที่เสียสละไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน
กุหลาบคือความสง่างามความรักที่จริงใจ
แล้วก็ดอกกล้วยไม้คือความงามอันละเมียดละไหมนะคะ
ส่วนด้านหัวของหีบจะมีเป็นดอกกุหลาบตูม
อันนี้เป็นสัญลักษณ์ครับจุดเริ่มต้นของชีวิต
แล้วก็มีนกเขาบินเข้ามาหานะครับ
ส่วนรายละเอียดด้านท้ายหีบจะเป็นดอกกุหลาบบาน
ซึ่งดอกกุหลาบบานแสดงถึงการร่วงโรย
ทั้งหมดทั้งมวลมีความหมายทั้งสิ้นนะครับ
สัญลักษณ์นี้สักนิดหนึ่งนะฮะให้ฟรีสดูสักนิดหนึ่งนะครับ
สัญลักษณ์ตรงนี้นะฮะเป็นสัญลักษณ์ที่
แล้วก็สัญลักษณ์ต่อมาตรงกลางที่เป็นกลมแล้วก็มีขีดตรงกลางเนี่ยนะฮะ
ก็ถือว่าเป็นอักษรตัวแรกของคำว่าพระเจ้านะครับ
ก็เป็นอักษรตัวแรกของคำว่าพระผู้ช่วยให้รอด
อันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ที่ประดับไว้ที่หีบศพของคุณแตงโมด้วยนะครับ
ส่วนเมื่อกี้ได้เห็นนะฮะฝาด้านบนของหีบนั้นนะครับ
ก็จะมีไม้กางเขนแล้วก็มีนกเขา
แล้วก็มีรูปที่สวยงามของคุณแตงโมนะครับ
โดยนกเขาเป็นการสื่อถึงพระเจ้า
พระเจ้าได้มาสถิตอยู่กับคุณแตงโม

ก็จะมีรูปที่สวยงามคุณแตงโมซึ่งรูปนี้
คุณแม่ก็บอกว่าเป็นรูปที่สวยที่สุด
คุณแม่ก็เลยอยากให้รูปเหล่านี้มาอยู่ที่หีบบรรจุศพนะครับ
ไม้กางเขนตรงนี้เนี่ยนะคะก็ออกแบบเป็นดอกทิวลิปดอกกุหลาบ
แล้วก็มีชื่อของคุณตังโมแกะสลักเป็นอักษรภาษาอังกฤษอยู่ด้วยนะคะ
ส่วนผ้าบุภายในนะฮะเป็นผ้าไหมสีโอรสนะครับที่สวยงามเหมือนกันนะครับ
ส่วนดอกไม้ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่บอกไปว่าความหมายมีหมดเลย
นี่คือหีบที่คุณผู้ชมจะได้เห็นเป็นครั้งสุดท้ายเหมือนกัน
เพราะว่าหีบนี้เมื่อบรรจุร่างของคุณแตงโมแล้ว
ก็จะถูกเข้าไปอยู่ในพิธีแล้วก็จะชาปนกิจคือจะเผาไปทั้งหมดนะฮะ
คุณผู้ชมเห็นด้านบนใช่ไหมคะที่มีเหมือนเป็นโถ
โถตรงนั้นคือโถที่ทำขึ้นมาเฉพาะเป็นโถสำหรับใส่อัฐิสีขาวมุกนะคะ
สลักชื่อของคุณตังโมเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วก็มีติดผู้ศรีโอรสทุกจุดทุกรายละเอียด
ถือว่าเป็นความสำคัญเพื่อให้โรงศพนี้เป็นบ้านหลังสุดท้ายของคุณตังโมนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของคุณตังโม
เนี่ยเรายังมีให้ติดตามกันในข่าวเที่ยงไทยรัฐ
คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ตลอดทั้งรายการเลยนะคะ ครับ